นายกค่ะนายกนิดนายกเศรษฐา
เพราะว่าแหมช่วงนี้นี่คือลงพื้นที่ใช่ไหม
ไปภาคอีสานไปดูบรรยากาศกันหน่อยละกันค่ะ
เมื่อวานนี้นายกนิดเนี่ยตะลุยตลาด ครับ

ก็เดินสำรวจตลาดเช้าที่ตลาดร่มเขียวค่ะ
อยู่ริมสวนสาธารณะหนองประจักษ์
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะคะมารุมล้อม
โอ้โหดูสิดูสิเอาของมาให้

สาวนี่ไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่

นายกตัวจริงอะสูงอะ

คือบางคนบางคนจะถ่ายรูปกับนายกนิดต้องพยายามใส่ส้นสูงไปนะครับ

หรือไม่ต้องให้นายกก้มลงมาหน่อย

ถ่ายไม่ได้ เพราะว่านายกสูงมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยนะคะ
แล้วก็นายกก็ยิ้มทักทายประชาชนตลอดทาง

ข้าวจี่ปลาร้าบองถั่วคั่วกล้วยก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอ้โห คือผ่านร้านไหนเนี่ยยัดใส่มือ

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็คุยเกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย
พืชผลทางการเกษตรเป็นยังไงบ้าง
ผักที่ปลูกอยู่ขายเองไม่ผ่านแม่ค้าคนกลาง
แล้วนายกนะสนใจพวกแบบขิงผงอะ

ขิงผงเอาไปชง ชงน้ำดื่มใช่ไหม
แก้ท้องอืดอย่างดี ครับ

แล้วบอกด้วยนะบอกว่าขิงผงเนี่ยจริงน่าจะผลักดันขายเมืองนอก
แล้วตอนที่เดินตลาดแม่ค้าก็เอากล้วยมาให้นายก
แล้วก็บอกว่าขอกำลังใจนะให้ทำงานสำเร็จแบบกล้วย
กล้วยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบเออ หรืออะไรเลยนะ แจกกล้วย
แล้วนายกก็ได้นั่งรถไฟดีเซลรางปรับอากาศชั้นสองขบวนพิเศษค่ะ

จากสำรวจตลาดนะ เผื่อใครชอบเรื่องตัวเลข ครับ
ไปที่สถานีรถไฟหนองคาย
ห้าหนึ่งหกเหรอ ไอ้โบกี้นี่มันเกิดก่อนพี่สองปีนะ ใช่
อันนี้นั่งคู่กับคุณอ้วนภูมิธรรมเลยนะเนี่ย แล้วไปไหนแล้วเนี่ย ใช่
แล้วนายกเศรษฐานี่ไงไปสักการะ
หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปสำคัญ

จะได้อยู่นานๆ แน่นๆ นานๆ อืม
พวกเรารอมานานแล้วนี่ชาวหนองคายเขาบอกกัน
หลังจากนั้นครับนายกเศรษฐากราบสการะหลวงพ่อพระสัย
แล้วก็นามัศกาลพระเทพวัชิรคุณเจ้าอาวาสวัดโพชัย
แล้วก็รับศิลป์รับพรจากเจ้าอาวาสด้วย
นายกก็ก้มกราบรับน้ำมนต์จากเจ้าอาวาสครับ
นี่เจ้าอาวาสก็ใช้ตอกพรมน้ำมนต์นะ
แล้วก็มีจังหวะแตะไปที่ศีรษะของนายกนิดหนึ่งครับ ครับ
ก่อนที่นายกเนี่ยกลับกรุงเทพแล้ว
นายกก่อนจะกลับนะไม่ได้ต้องแวะหน่อย

จังหวะนี้แหละคุณผู้ชมตอนไปถึงตลาดผ้านาขา

ชาวบ้านบอกว่าแม่นายกเศรษฐา ตัวจริงไม่แก่เลยนะ
แต่ที่เหมือนในทีวีก็คือสูงสูงสูงเหลือเกิน

แม่ค้าคนหนึ่งครับถึงกับเอาโทรศัพท์มือถือ เออ

ตามนี่ไงพี่คนนี้ นายกก็อยากเจอของก็
คือลูกค้าจะมาซื้อของแม่ค้าก็ดีใจอยู่
ดีใจเห็นขบวนนายกอยู่ข้างหน้าแล้ว

คืออารมณ์อารมณ์จะเหมือนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเวิร์วันนี้แหละ ใช่

สิ ดีใจมากได้ถ่ายรูปนายกเยี่ยมเลย ไหนคะพี่ขนลุกยังไงไหนดูดิ
ขนแขน ขนลุกจริงๆนั่นน่ะ ว้าย

โอ้โหนี่ไงเป็นไงดอมได้เจอนายกตัวเป็นขนลุกสู้เลย
พี่เขาบิดไปบิดมา
แหละแล้วรู้ไหมนายกเนี่ยนะอุดหนุนแม่ค้า
ซื้อผ้าทอสีเหลืองยกดอกสุรินผืนนึง อืม
บาท นี่เตรียมเอาไว้แล้วค่ะ ครับ
จะไปตัดชุดประชุมคอรมอลนัดแรก
แล้วหลังจากนั้นนายกก็เดินทางไปสนามบินนานาชาติ
จังหวัดอุดรเดินทางกลับกรุงเทพเห็นไหมล่ะประมวลบรรยากาศ